ส่วนความคืบหน้ากรณีที่มีเหตุการณ์เรือโดยสารคลองแสนแสบ
ของบริษัทครอบครัวขนส่ง สองพันสอง จำกัดระเบิดนะคะ
ที่บริเวณท่าน้ำวัดเทพลีลาภายในซอยรามคำแหงสามสิบ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บ หกสิบเจ็ด คนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา
สุดทางกรมเจ้าท่าบอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของเรือโดยสารให้เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม
จากเดิมเนี่ยตรวจกันสักปีละหนคราวนี้จะสั้นลงค่ะหกเดือนก็จะตรวจกันแล้วนะคะ
แล้วก็จะให้เรือโดยสารที่ติดตั้งระบบก๊าซหยุดดำเนินการถอดถังก๊าซออกให้หมด
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยค่ะ
นายนัทจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผยภายหลังการตรวจสอบเรือโดยสารที่เกิดระเบิด
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
หยุดให้บริการทั้งหมดจำนวน ยี่สิบห้า ลำ เพื่อจะถอดถังก๊าซออกให้หมดก่อนค่ะ
ให้ใช้น้ำมันดีเซลอย่างเดียวในการให้บริการ
ส่วนเรือโดยสารที่ใช้น้ำมันดีเซลที่เหลือจำนวน สี่สิบเจ็ด ลำ ก็จะให้บริการตามปกติ
ก็เชื่อว่าน่าจะเพียงพอต่อความต้องการใช้ของผู้โดยสารนะคะ
ส่วนสาเหตุของระเบิดตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ต้องรอผลภายใน สิบห้า วันค่ะ
ส่วนมาตรการขั้นต่อไปก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะ
เกี่ยวกับระบบเชื้อเพลิงประจำอยู่ตามท่าเรือต่าง
ตรวจสอบมาตรฐานเครื่องยนต์เชื้อเพลิงให้บ่อยขึ้น
จากเดิมตรวจกันปีละหนึ่งครั้งต่อการต่ออายุใบอนุญาต
ก็จะเพิ่มเป็นตรวจและทดสอบระบบทุก หก เดือน
นอกจากนี้ก็ได้ประสานกับบริษัทจากต่างประเทศ
ให้ออกแบบเรือโดยสารที่เหมาะสมกับการใช้งานในลำคลองแสนแสบเอาไว้แล้ว
คาดว่าจะได้เห็นในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้ค่ะ